ส่วนความเคลื่อนไหวการเมืองหลังการเลือกตั้งวันนี้นะครับ
กรณีถือหุ้นสื่อในวันที่ สามสิบ เมษายน
ขณะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติในการยกคำร้อง
ที่มีผู้ส่งเรื่องขอให้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะติดตามจากรายงานครับ ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติยกคำร้องของนายเรื่องใกล้ลีกิจวัฒนะ
ชาติ กรณีที่ขอให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ หลังพิจารณาแล้วเห็นว่าการ
ดำเนินการของกกตยังไม่มีเหตุหรือปัญหาที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้เพราะมีมติเอก
ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยสูตรคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่

ให้ทันภายใน ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเอกฉันท์เนี่ยนะครับ
ก็เห็นว่าการที่ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพรบเลือกตั้งสสเนี่ย
ทำให้การคำนวณนะครับผลลัพธ์ของจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
ที่ ตามเจตนารมณ์ของมาตราเก้าสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญเนี่ย

ก็เท่ากับว่ามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
มีปัญหาขัดกันกับมาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับ

ก็มีมติให้ส่งเรื่องไปที่สารรับนูล
เพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป
หลังนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ระบุว่าไม่มีใครมีหลักฐาน

ซึ่งมีการโอนหุ้นบริษัทวีลักษณ์ให้กับมารดา
โดยนายธนทรเตรียมเดินทางเข้าให้ถ้อยคำต่อกรกต.
ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
ในการเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับกรกตในวันนี้
นายศรีสุวรรณจัญญาในฐานะผู้ร้อง
ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมในหลายประเด็น
พร้อมเสนอให้ตรวจสอบพิกัดการใช้โทรศัพท์ของนายธนทร

ในช่วงเวลาดังกล่าวนายธนทรอยู่ที่ไหนในประเทศไทย

อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ถึงกรณีที่กรกตแจ้งข้อหานายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
อาจเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ก็ให้ประกาศรายชื่อผู้สมัครภายในเจ็ดวัน
และหากมีใครทักท้วงให้ยื่นภายในเจ็ดวัน
นับจากวันที่มีการประกาศรายชื่อ
ซึ่งหมายถึงจะต้องร้องทักท้วงภายใน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ขณะที่คำร้องคัดค้านคุณสมบัติตามมาตรา หกสิบ
กรณีถือหุ้นของนายธนทรมีการยื่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
จึงเกินกำหนดเวลาและเป็นเรื่องที่กรกต.
อาจรับคำร้องมาพิจารณาได้
ส่วนนายนรงรุ่งธนวงศ์หัวหน้าศูนย์ข้อมูลและสถิติ
กองอำนวยการเลือกตั้งพักเพื่อไทย
เขายื่นคำร้องให้กรกตตรวจสอบคุณสมบัติ

ผู้สมัครสอสอเขตสิบห้ามีนบุรีคันนายาวกรุงเทพมหานคร

ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง
กระทำการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด หรือไม่
หลังเอกสารแนะนำตัวระบุชัดเจนเป็นเจ้าของ
และผู้ถือหุ้นบริษัทจดทะเบียนประกอบกิจการ
หนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น

ในการลงนามของบริษัทดังกล่าวด้วย
พร้อมระบุมีข้อมูลของผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ
อีกหลายคนที่กำลังทยอยตรวจสอบ
เพื่อยื่นเรื่องต่อกรกตตามขั้นตอน
ปิดท้ายที่นายสุรพลเกียรติชายากรอดีต
สมัครสอสอเขตแปดเชียงใหม่พักเพื่อไทย

ขอให้ทบทวนมติสั่งให้ใบส้ม
กรณีถูกร้องเรียนว่ากระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง

ให้พิจารณาไม่ครบถ้วนถูกต้อง
มั่นใจถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง
เพราะเป็นสอสอมาแปดสมัยย่อมรู้ว่าเป็นข้อห้าม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน